เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
วันนี้เนี่ยนอกจากผู้คนติดตาม
เรื่องของตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นในรายวันเนี่ยนะคะ
มันมีประเด็นที่ถูกพูดถึงถูกแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมาก
ก็คือกรณีผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
จากการไปร่วมงานวันเกิด
ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยค่ะยี่สิบสี่คน
ยี่สิบสี่ คนนี้ก็ต้องไปย้อนดูไทม์ไลน์
มันมีประเด็นที่ว่าไทม์ไลน์ของมงคลเนี่ย

เป็นใครผู้จัดการส่วนตัวเขาออกมาแจงแล้ว
แต่วันนี้อยากจะเริ่มต้นกันที่ต้องให้กำลังใจ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ครับ
นับตั้งแต่ท่านเข้ารับรักษาอาการติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
ท่านก็อาการดีขึ้นบางวันก็อาจจะซุดลงหน่อยนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะมีภาพลูกสาวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ท่านวีรศักดิ์วิจิตแสงสีนะคะ
ภาพนี้ค่ะลูกสาวเยี่ยมพ่อครั้งแรกผ่านห้องกระจกนะคะ
นี่เป็นภาพแรกที่ลูกสาวได้เห็นคุณพ่อรักษาตัวอยู่นะคะ
หลังจากติดเชื้อโควิดสิบเก้าตั้งแต่ยี่สิบแปดธันวาคมปีที่แล้ว
เข้ารับการรักษาที่สิริราชพยาบาล ยี่สิบเก้า ธันวาคม
คุณผู้ชมคะเกือบหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครรักษาตัวอยู่
ภาพนี้โพสต์โดยในแพทย์นิธิพัฒน์เจรกุล
หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรค
ภาควิชาอายุราศาสตร์คณะแพทยศาสตร์
สิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนะคะบอกเล่าอาการของท่านผู้ว่าวีรศักดิ์
หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลว่า
วันนี้เข้าเยี่ยมพ่อเมืองสมุทรสาครใกล้ชิดเป็นครั้งที่สี่
เป็นครั้งแรกที่ให้ลูกสาวคนโตของท่านนะคะได้มองเห็นภาพการเยี่ยมผ่านห้องกระจก
ท่านนอนโดยใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ท่านก็รับยานะคะนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย รับฟังการสนทนาฝ่ายเดียวเหมือนกับครั้งก่อนๆคือท่านก็ได้แต่ฟังการพูดคุยนะคะ
ทักทายกันค่ะ แล้วก็ได้เล่าเรื่องให้ท่านฟังว่า
ภรรยาและลูกสาวท่านวันนี้ลูกสาวได้มาเยี่ยมนี่นะคะ
แล้วก็บอกท่านว่าจริงแล้วเนี่ยความคืบหน้าก็คือ
ลำดับดีขึ้นนะคะก็ต้องวางแผนในการดูแลรักษากันต่อ
หลักการสำคัญก็คือต้องให้กำลังใจ
แล้วก็ได้มีการเล่าข้อมูลต่างให้กับภรรยาและลูกท่านมาตลอด
สมาชิกครอบครัวทั้งห้าสาวฝากกำลังใจไปให้ท่าน
อีกประเด็นของการโพสต์ที่เป็นเรื่องประทับใจค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่ซึ้งนะคะ
คือโพสต์ที่ว่า ปิดท้ายด้วยการรายงานความคืบหน้าเรื่องโรงพยาบาลสนามศูนย์ห่วงใยคนสาคร
อันนี้ค่ะคุณหมอเนี่ยยืนคุยกับท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าก็นอนรักษาตัวอยู่บนโรงพยาบาล
คุณหมอก็พยายามจะบอกท่านว่าศูนย์ห่วงใยคนสาครเนี่ยท่านเริ่มแล้วท่านก็อยากจะให้มันสำเร็จ
แล้วท่านก็เป็นห่วงนะคะก็รายงานให้ท่านทราบว่าตอนนี้มีกว่า สองพัน เตียงแล้ว
ใช้งานไป หนึ่งพันห้าร้อย เตียงแล้วกำลังจัดสร้างให้ได้ครบ สามพันหกร้อย เตียง
ให้เพียงพอกับผู้ป่วยหลักร้อยต่อวันจากการตรวจเชิงรุกในกลุ่มแรงงานข้ามชาติ
ช่วงนี้ค่ะพอได้บอกท่านแบบนี้คุณหมอบอกว่า
คลื่นสมองอะค่ะพอท่านได้รับฟังเรื่องราวเหล่านี้
สมองที่มีเครื่องติดตามอยู่เนี่ยนะคะเปลี่ยนแปลงไป แล้วท่านน้ำตาคลอเลยนะคะ
ท่านผู้ว่าวีรศักดิ์ตอนที่นอนรักษาตัวอยู่แล้วคุณหมอเล่าความคืบหน้า
โครงการที่ท่านริเริ่มอยากจะช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ว่ามันคืบหน้าจริง
มันเป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่จริงท่านนอนน้ำตาคลอเลยค่ะ
คุณหมอนิธิพัฒน์ยังโพสต์ต่อนะคะบอกว่าวันนี้ขอโพสต์เร็วหน่อย
เพื่อสยบข่าวลือที่ไม่เป็นมงคลสำหรับพ่อเมืองสาคร คนลือว่าเสียชีวิต
ท่านก็มองว่าถือว่าเป็นการแก้เคล็ดก็แล้วกันตามคติของคนโบราณ
เช้านี้ก่อนขึ้นปฏิบัติงานทีมโควิดวิกฤตศิริราชเจ็ดวันได้แวะสักการะ
เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสิริราชและบุคลากรสาธารณสุข
เบื้องพระบาทพระบรมรูปสมเด็จพระบรมราชชนกในรัชกาลที่เก้า
จากนั้นก็เริ่มตรวจเยี่ยมผู้ป่วยที่ยังเหลืออยู่สี่คนนะคะ
สองคนยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจรวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครด้วย
อีกคนนึงเอาเครื่องช่วยหายใจออกได้แล้วรอการพักฟื้นช่วงบ่ายสั่งให้ทีมเตรียมฝึกซ้อม
นวดหัวใจผายปอดกู้ชีพคือช่วงนั้นผู้ป่วยรายที่หนักที่สุดมีปัญหาเล็กน้อยค่ะ
เจ้าหน้าที่สิบกว่าคนก็เคลื่อนไหวกันวุ่นเลยนะคะก็พอจะสงบลงได้บ้าง
ซึ่งระบบการหายใจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครคุณหมอโพสต์เอาไว้ว่า
ผลตรวจน่าพอใจนะคะผลตรวจเป็นที่น่าพอใจ
และเริ่มให้การรักษาได้ด้วยยาเพิ่มเติมได้จากนี้ค่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ย
วันนี้มันมีเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะฮะ
เรื่องของผู้ที่ติดเชื้อแล้วไม่เปิดเผยไทม์ไลน์ ใช่ค่ะ

กฎหมายเขาก็ระบุไว้นี่ว่ายังไงคุณต้องเปิดเผยไทม์ไลน์
ใช่ค่ะก็ถ้าไม่เปิดเผยไทม์ไลน์ถือว่าผิดกฎหมายทั้งพรกฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อนะคะ
ไม่อย่างนั้นเขาจะไปไล่ดูกลุ่มเสี่ยงเพื่อจะให้มาตรวจสอบตรวจโรคกันถูกได้อย่างไรนะครับ
โดยร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกรทมนะครับ
บอกว่าเป็นรายที่หกร้อยสี่สิบสี่ถึงหกร้อยห้าสิบแปดแต่พบว่ามีอยู่สามคนนะฮะที่ช่วงเวลาไทม์ไลน์หายไป
เนื่องจากเจ้าตัวเขาไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลประวัติการเดินทาง
แล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้ที่ไปร่วมงานวันเกิดอีกทีหนึ่งด้วย ค่ะ
จากกลุ่มก้อนตรงนั้นเนี่ยมีผู้ติดเชื้ออยู่ยี่สิบสี่คนนะฮะสำหรับสามคนนี้ไม่เปิดเผยไทม์ไลน์นะครับ
รายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดกรทมบอกว่า มีอาชีพเป็นนักร้องนักแสดงในไทม์ไลน์เขียนว่าแปดมกราคม
ช่วงกลางคืนไปงานเลี้ยงที่โรงแรมบรรยันทรีเก้ามกราคมก็ไปโรงแรมแห่งนี้
ไปทานอาหารกับเพื่อนที่ชั้นดาดฟ้า สิบถึงสิบสาม มกราคมอยู่ที่พักเขตห้วยขวาง
มกราคมเริ่มมีอาการป่วย
มกราคมทราบว่าเพื่อนที่ไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิด
ในวันที่แปดติดเชื้อโควิด
แล้วก็ทราบผลการติดเชื้อ ของตัวเองก็คือวันที่ยี่สิบสองมกราคม
แต่ รายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดที่เป็นนักร้องนักแสดงคนนี้เนี่ย
เขาไม่ยอมบอกข้อมูลก็คือ สิบสี่ถึงยี่สิบ มกราคม
ว่าเขาไปไหนแล้วคนที่ใกล้ชิดเขาจะทำยังไง
จะไปไล่ตรวจกันยังไงแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วนะฮะว่าเป็นใครนะ

ผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับมีอาชีพเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ
มกราคมไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะ
ส่วน สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมผู้ป่วยไม่ให้ข้อมูล
ก่อนจะทราบผลติดเชื้อ ยี่สิบสอง มกราคม
เพราะว่างานเลี้ยงวันเกิดดีเจมะตูมเนี่ย

แล้วก็ไปอีกงานหนึ่งตอนสิบหกมกราคม
ก็เลยติดกันอยู่สองกลุ่มก้อนเนี่ยยี่สิบสี่คน
ผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบแปดเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ไปร่วมงานวันเกิดของดีเจมะตูมเก้ามกราคม
ช่วงวันที่ผู้ป่วยไม่ยอมให้ข้อมูลคือ สิบถึงสิบสอง มกราคม
และ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม
ก่อนจะทราบว่าตัวเองติดเชื้อ ยี่สิบสอง มกราคม
คนก็เลยถามกันมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่บอก
ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นคนทั่วไปถ้าไม่ยอมบอกคือ
มันเพราะอะไรมันจะมีเหตุผลอะไรได้บ้าง
ทำไมสามคนนี้เขาถึงไม่บอก
ยังมีอีกคนนึงด้วยนะฮะหกร้อยสี่สิบห้าเป็นเชฟนะครับ
จากเดิมเนี่ยไม่ให้ข้อมูลกับกรทมว่าช่วง สิบเจ็ด สิบแปด มกราคมอยู่ที่ไหน
ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่สามคนเมื่อสักครู่นี้ไม่ยอมบอกเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยกรทมเปิดเผยว่าเขายอมบอกแล้ว สิบเจ็ด
แปดมกราคมเนี่ยให้ข้อมูลว่าอาศัยอยู่ในที่พักย่านภาษีเจริญตลอดทั้งวัน
บอกว่าถ้าคุณอยู่ในที่พักอย่างเดียวจริงแล้วทำไมคุณถึงต้องปกปิดตั้งแต่แรกทำไมไม่ยอมบอกตั้งแต่ต้น

ใช่ที่บอกมาเนี่ยมันเรื่องจริงไหม
ก็เลยกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับ

ผู้ที่ไม่ยอมบอกนะฮะปกปิดข้อมูลเนี่ย
จะไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
โทษของผู้ติดเชื้อจงใจปกปิดข้อมูลการเดินทาง
แจ้งข้อมูลเท็จต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
เป็นผลให้เชื้อโรคแพร่ออกไป
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

แต่สิ่งที่สังคมพูดกันถึงเยอะที่สุดก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม

คนที่เขาเคยเจอคุณเขาจะไปตรวจยังไงเขาจะรู้ตัวได้ยังไง

อะทีนี้ค่ะเดี๋ยวมาสรุปให้ดูนะคะ

ตอนแรกเริ่มต้นคือมีสี่คนที่ไม่ยอมบอกไทม์ไลน์บางช่วงเวลา

คือเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์

เป็นเชฟก็เหมือนเป็นพ่อครัวเนี่ยนะคะอาชีพเขา
แต่เชฟเนี่ยสุดท้ายยอมบอกแล้วว่าช่วงที่ไม่ได้บอก

ก็เหลือสามคนที่จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอก

แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นใครนะคะเดี๋ยวรอฟัง
คนนี้เขาบอกว่าวันที่แปดถึงเก้ามกราคม
ไปงานเลี้ยงที่โรงแรมบรรยันทรี สิบสี่ถึง

ไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมวันยันทรี
เขตสาธรณ์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ

แต่ผู้ป่วยก็ไม่ยอมให้ข้อมูล

ผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบเจ็ดคนนี้
ไม่ได้ไปงานปาร์ตี้ที่โรงแรมบรรยันทรี
แต่ไปโรงแรมเรเนซองย่านราชประสงค์

บอกว่าวันที่เก้ามกราคม
ไปงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมบรรยันทรีครับ
แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดมกราคม
ดังนั้นสามรายนี้ค่ะ
ไทม์ไลน์ที่หายไป

มันก็ไปเชื่อมโยงกับดีเจมะตูม
ที่ระบุว่าหลังจัดงานปาร์ตี้วันเกิด
มกราคมที่โรงแรมบรรยันทรี
ไทม์ไลน์สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดของดีเจมะตูม

แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่ยอมบอก

มันเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะยังไงในช่วงเวลานี้นะครับ